ที่อุดรธานีค่ะตำรวจไปจับตัวผู้ชายคนนึงนะคะ
อายุก็สี่สิบสองแล้วผู้ชายคนนี้สำเร็จความไคร่
หน้านักศึกษาสาวสองคนค่ะ
พอจับได้ผู้ชายคนนี้ยอมรับแบบแมนแมนทำไมฮะ

เขาบอกว่าเขาขี่จักรยานเป็นแห่ไปแห่รังไข่มดแดง อ่า
แล้วไม่รู้โดนมดแดงกัดหรืออะไรคันที่อวัยวะเพศอ่า
เอามือไปล้วงไปเกาแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมา
เขาอ้างแบบนี้แต่นักศึกษาสาวบอกว่าแต่คุณทำแบบนี้
สองวันซ้อนเลยนะ มดมันจะไปกัดคุณสองวันซ้อนเลยเหรอ
ที่เดิมจุดเดิมเลยคุณก็นั่งอยู่ตรงนั้น
โชว์อยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ยค่ะสุดท้ายโดนจับนะคะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีค่ะควบคุมตัวนายสุดใจเป็นนามสมมุตินะคะ
อายุสี่สิบสองค่ะพร้อมรถจักรยานหนึ่งคัน
อืมบริเวณป่าละเมาะข้างทางนะคะอยู่ระหว่างชุมชนบ้านหนองใหญ่โนนทัน
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีมีนักศึกษาสาวสองคนไปแจ้งความว่า
ผู้ชายคนนี้ยืนสำเร็จความไคร้อยู่ข้างทางครับ
นายสุดใจนามสมมุติเขาอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เขาบอกว่าผมขอยอมรับแบบลูกผู้ชายอ่า
ก่อเหตุจริงแต่ไม่ตั้งใจ
วันเกิดเหตุปั่นจักรยานไปแห่ไข่มดแดง
ก็เลยล้วงออกมาเอามือปัด
พอปัดมดแดงหลุดกลับมีอารมณ์ทางเพศแทน

เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นักศึกษาสาวสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ผมไม่ได้ตั้งใจให้เขาปานนั้นครับ

ได้เฮ็ดงานครับผมก็ได้ปั่นจักรยานออกมา หามดแดงหา

แต่มันมีแต่ไงอย่างที่บอกอะค่ะนักศึกษาสาวทั้งสองคนนะคะเขาอายุสิบเก้านะคะ
ที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกว่าแต่ทำไมทำแบบนี้สองวันติดเลยนะ
วันติดช่วงเที่ยงคือขี่รถจักรยานยนต์กลับจากซื้อกับข้าวที่ตลาด
ก็เห็นผู้ชายคนนี้นั่งถอดเสื้อผ้าเลยนะ
สำเร็จความไคร้อยู่ในป่าละเมาะข้างทางแต่หันหน้าออกมาทางถนน
ล่าสุดวันนี้ที่เก่าเวลาเดิม
นักศึกษาคนนี้เขาบอกว่าเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์

อ้าว อีกแล้วจุดเดิมเลยยืนสำเร็จความไคร้อยู่
แล้วจุดที่ผู้ชายคนนี้ไปยืนสำเร็จความไคร้อยู่เนี่ยนะ
ห่างจากบ้านของน้องนักศึกษาเขาแค่ห้าร้อยเมตร

ก็เลยไปแจ้งความคือถ้าอยู่ในป่าลึกไม่มีคนเห็นอันนี้

ครับแต่คุณหันหน้าออกถนนอะยืนอยู่ริมถนนเลยอะ

เขาก็จะตอนไปเนี่ยคือเราออกจากบ้านคือไม่เห็น
ค่ะแต่ว่าพอขากลับเข้ามาก็คือจะเห็นเขานั่ง
ไม่งั้นก็ยืนก็คือถอดกางเกงออกแล้วก็โชว์
โชว์อวัยวะอวัยวะเพศอะค่ะ
ก็คือสองวันแล้วคือหนูออกไปบ้านทุกครั้งอย่างนี้ค่ะ
ก็เห็นตลอดเห็นแค่เขานะคะ
แล้วเขาก็เห็นหนูหมายถึงว่าเขาเจาะจงแค่หนูอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเห็นหนูปุ๊บเขาก็คือถอดกางเกงเลย
ก็กลัวนะคะเพราะว่าทางบ้านมันเป็นป่า

ถ้าเขาข่มขืนหนูจะทำยังไงอย่างนี้ค่ะ

เพราะมาทำแบบนี้ไม่ได้

ถัดไปไม่รู้จะทำอะไรที่มันหนักกว่านี้หรือเปล่า

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็ควบคุมตัว

ที่เป็นผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่ม
แจ้งข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
แล้วก็บอกหญิงสาวทุกคนนะคะว่า
ถ้ามีใครมีพฤติกรรมแบบนี้

สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยทันทีค่ะ ครับ